ไปที่นครนายกหน่อยนะผมเห็นข่าวแล้วก็ตกใจ

กู้ภัยโอ้โหช่วยประยุทธ์ลงมาจากต้นไม้
มีคนไป เป็นไปดูก่อนดีกว่า

มันอยู่บนต้นไม้นี่ บอยได้มือจับมือ กำนันอยู่กำแพงนู้นพี่ฤทธิ์อยู่กำแพง
นั่นแล้วกันขวาก่อนนะ ค่อยๆเข้า
มือมือมือเอาเอาถุงมือถุงมือถุงมือถุงมือ ไม่รู้พี่ไม่รู้กัน ถุงมือ ระวังเล็บมันนะ กิ้งก่ายักษ์ฮะของบ้านใครก็ไม่รู้ของเจ้าของ
เพราะมันหลุดมามาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับที่ตะบนสอริกาอำเภอเมืองจัง
วัดนครนายกเจ้าของบ้านเขาก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับนะฮะ
จับเสร็จเรียบร้อยกู้ภัยบอกว่าก็ติดต่อตามหาเจ้าของเพราะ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
จริงฮะ เราไม่ได้ล้อเล่นล้อเลียนอะไรใดๆทั้งสิ้น ค่ะ พี่ๆกู้ภัยยืนยันฮะเพราะ ว่าเจ้าของเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก ก่อนแล้วกิ้งก่ายักษ์ของผมตัวนี้นะชื่อประยุทธ์เนี่ยแล้วก็ถึงเวลาจับได้เรียบร้อยก็ส่งคืนส่งกลับบ้าน
เรียบร้อยเลยอันนี้เรื่องของกิ้งกายักษ์นะ